เรื่องที่เป็นข่าวบ่อยเราก็พยายามที่จะพูดกันกับเรื่องของการให้ผู้สูงอายุขับรถ
ต้องระวังด้วยเพราะบางทีท่านอาจจะมีการตัดสินใจที่ช้าหน่อยนะครับ ใช่ค่ะ
คุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีพาภรรยากับหลานขับรถขึ้นไปเที่ยวบนเขา
ไปดูวิวที่หนองบัวลำพูรถเนี่ยกำลังถลายจะตกเขา
คุณตานจะเหยียบเบรกแต่ว่าพลาดไปเหยียบคันเร่งแทนครับ
รถก็เลยพุ่งตกเขาลงไปเจ็ดสิบเมตรแต่ก็โชคดีเขาก็รอดตายอย่างหุดหวิดนะครับ

สภาพรถตกเขาไปแล้วแบบนี้บริเวณจุดชมวิวช่องเขาขาด
อุทยานภูเก้าภูพานคำตำบลบ้านค้อนะฮะอำเภอโนนสังจังหวัดหนองมูลลำพูครับ
ตำรวจโรงพักโนนสังพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยมรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจุดจอดรถชมวิวเหนืออ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐ
เป็นรอยต่อระหว่างอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นกับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ขณะที่เกิดเหตุมีประชาชนก็ไปแวะเที่ยวไปจอดรถตรงนี้นะไปถ่ายรูป
แล้วพอเกิดเหตุการณ์คนที่เขาไปเที่ยวเขาตกใจ
ก็ไปยืนมุงดูด้วยความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สักประมาณเจ็ดสิบเมตรพบรถเชฟโรเล็ตแคปติว่าสีขาวทะเบียนดชดาคอควายเก้าห้าเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ผู้ขับขี่คือนายหนูพันธ์ชัยเลิศอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับ
ก็เป็นคนอยู่ที่ตำบลดงมะไฟอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
ตอนไปเจอคุณน้ำแข็งเชื่อไหมไม่ได้บาดเจ็บเลยนะ
แล้วก็มีภรรยาอายุหกสิบห้าปีได้บาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน
กับหลานสาวอายุแปดขวบสองคนเนี่ยปลอดภัยแต่คุณลุงคนขับไม่ได้เจ็บเลยครับ
นะมันก็มีคำถามนะคุณผู้ชมเขาก็อยากรู้ ทำไมถึงไม่เจ็บเลย
ทำไมไม่บาดเจ็บเลยห้อยพระอะไร ดูสภาพรถสิ
ทีนี้ก็สอบถามไปสอบถามบอกว่านายหนูพันธ์คนขับเนี่ย
เขาแวะพักที่จุดชมวิวตรงนี้สักประมาณเที่ยงของเมื่อวาน
หันหน้าไปทางไปดูน้ำในเขื่อนแต่ยังไม่ทันได้ดับเครื่อง
หันไปคุยกับหลานตอนนั้นรถมันเคลื่อนตัวไปข้างแล้ว
แล้วก็เหมือนไปโดนขอบปูนกั้นคือมันไหลนะฮะ
แล้วรถเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้เขาก็ตกใจมากจะเหยียบเบรก
กลับไปเหยียบผิดดันไปเหยียบคันเร่งแทนทำให้รถเนี่ยมันพุ่ง
ทะลุแผงกั้นตกลงเขาไปพลิกคว่ำหลายตลบนะฮะ
แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันมีเรื่องของต้นไม้ขวางไว้เยอะแยะมากมายทำให้รถเนี่ยไปติดคาอยู่กับต้นไม้
จึงไม่ได้ถลายลงไปลึกกว่านี้กู้ภัยก็ระดมกันเข้าไปช่วยเหลือ
พยายามนำรถขึ้นมานะตกลงไปตอนเที่ยงเอาขึ้นมาได้ตอนสามทุ่ม
ตอนนี้รถยังเอาขึ้นมาไม่ได้แต่ว่าทุกคนในรถก็ปลอดภัย

นี่ถ้าเกิดว่าพอเดี๋ยวผู้สื่อข่าวไปเจอนี่ต้องไปถามคุณตาหน่อยละ
พระห้อยพระอะไรเออห้อยพระอะไรคุณตาไม่เป็นอะไรเลยค่ะ